มีคำเตือนออกมาจากทั้งนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็นายประวิทย์รัตนเพียรกรรมการกรกต.
ที่บอกนะครับว่าการแสดงความเห็นรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐมนูล
เฟซบุ๊กไลฟ์ของนายสุเทพเทือกสุวรรณ
และนายจตุพรพรมพันธ์สามารถทำได้นะครับ
แต่ถ้าหากพบว่ามีการไปปลุกระดม
ก็จะเข้าข่ายการกระทำผิดทันที
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ได้พูดเหมือนกับ

ยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องลาออกหากร่างรัฐมนูล
ไม่ผ่านความเห็นชอบจากประชาชนครับ ทำไมจะให้ผมลาออกใช่ไหม ผมไม่ออกอะ ผมเป็นคนกำหนด กติกาของผม เขาไม่ได้มาแบบผม

แล้วคนอื่นไม่รับผิดชอบอนาคตประเทศไทยเลยหรือไง
ทำไมอนาคตประเทศไทยมันอยู่ที่ผมคนเดียวเลยไง

บอกว่าการให้นายกรัฐมนตรีลาออกเหมือนกับนายกรัฐมนตรีอังกฤษเป็นคนละเรื่องกัน
เพราะว่าการทำประชามติที่อังกฤษ

แต่การทำประชามติร่างรัฐมนุนของไทย
ต้องทำตามที่รัฐธรรมนูลปัจจุบันกำหนดเอาไว้

นายสุเทพเทือกสุบันและนายจตุพร

แต่ว่าครั้งนี้ทั้งคู่พูดถึงการปฏิรูปตำรวจเหมือนกัน
โดยนายสุเทพชื่นชมนะครับว่าร่างรัฐมนุนของนายมีชัยฤชุพันธ์
เขียนเรื่องปฏิรูปตำรวจไว้ถูกใจกปปศ.
เพราะมีความชัดเจนว่าตำรวจต้องปฏิรูประบบการบริหารงานบุคคลเป็นเรื่องแรก
และตำรวจต้องได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสม
ส่วนนายจตุพรระบุนะครับว่าเมื่อมีการปฏิรูปตำรวจควรจะต้องยกเครื่อง
กระบวนการยุติธรรมทั้งระบบตั้งแต่อายการศาลราชธรรม
ส่วนระบบคุณธรรมที่จะนำมาใช้เชื่อว่าไม่สามารถทำได้ทันในระยะเวลาเพียงหนึ่งปี
ส่วนนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีและนายประวิทย์รัตนเพียรกรรมการการเลือกตั้ง
มีความเห็นเหมือนกันนะครับว่าการแสดงความเห็นเนื้อหาของร่างรัฐมนูล
ผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์ของแก่นำกปศและแก่นำนปช.
ถือเป็นการแสดงความเห็นส่วนตัวสามารถทำได้
แต่หากตรวจสอบพบว่ามีการชักชวนหรือว่าปลุกระดม
ให้ประชาชนรับหรือไม่รับร่างรัฐมนูลก็ถือว่าผิด
และสุ่มเสี่ยงที่จะมีผู้ไปแจ้งความดำเนินคดีได้ครับ